สวัสดีครับ สวัสดีด้วย
ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะอ่าโอเค โอ้วันนี้น่ารัก สดใหม่ให้เยอะ
สดใหม่ให้เยอะ ไม่เอาไม่เอาเข้าปากไม่เอา
วันนี้เรามีพิธีกรร่วมมาอีกหนึ่งคนนะคะ

ดีก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสดใหม่ให้เยอะทีนึงลูก
วันนี้แบบพอบอกจะมาเตรียมตัวอ่านข่าวตาม
เอามาดูข่าวแรกวันนี้กันดีกว่าค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเพชรบุรีตอนนี้อ่วมกันเลยทีเดียวนะคะ
น้ำท่วมหนักระบายไม่ทันเลย
เนื่องมาจากอิทธิพลของพายุคีโรกีเนี่ยแหละค่ะ
ส่งผลกระทบให้เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมเมืองหัวหิน

แล้วก็จังหวัดเพชรบุรีอย่างหนักตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ก็ส่งผลให้แม่น้ำเพชรบุรีนั้นเอ่อล้น
เข้าท่วมเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรี

ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าน้ำจากแม่น้ำเพชรบุรี
เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ใน

ถนนเกือบทุกสายในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีนั้น
ส่วนถนนเพชรเกษมช่วงขาเข้ากรุงเทพ

เป็นระยะทางยาวประมาณสองกิโล
การจราจรนี่เรียกว่าติดขัดเคลื่อนตัวได้ช้าเลยทีเดียว
ขณะที่โรงเรียนในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีค่ะ
ก็ได้ประกาศปิดการเรียนแล้วทุกโรงเรียนเลย
คาดว่าวันจันทร์หน้านู่นนะคะถึงจะเปิดการเรียนการสอน
หากว่ามีระดับน้ำที่ลดลง
ความคืบหน้าในเวลาต่อมาก็ทางกองทัพเรือเองก็ได้มีการจัดกำลังพล
แล้วก็อุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพ ไปช่วยในการผลักดันน้ำนะคะ
ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีด้วย
เพื่อให้สถานการณ์นั้นกลับมาสู่ภาวะปกติโดยเร็ว
ส่วนเส้นทางรถไฟสายใต้หลายคนก็กังวลแล้วว่าเอ๊ะถ้าน้ำท่วมแบบนี้เนี่ยรถไฟจะไปได้ไหม
สถานีรถไฟหัวหินก็ยังเปิดขายตัวตามปกติอยู่นะคะ
พร้อมกับติดตามสถานการณ์การระบายน้ำจากเขื่อนในจังหวัดเพชรบุรีอย่างต่อเนื่อง
หากว่ามีปัญหาน้ำท่วมรางรถไฟเมื่อไหร่
เนี่ยนะคะก็เขาก็จะมีการคืนเงินสำหรับค่าตัวสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วนั่นเอง
พายุยังมีอยู่นะพายุตอนนี้คุณผู้ชมค่ะ

คือจริงตั้งแต่เมื่อวานนี้กรมอุตุก็รายงานว่าจะมีพายุเข้านะคะ
ช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนประเทศไทยตอนบนก็จะมีอากาศหนาวเย็นลง
อุณหภูมิจะลดลง สองถึงหก องศาเซลเซียสด้วยกัน
แต่ภาคเหนือช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนก็จะมีฝนฟ้าขนองด้วย

จากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงถึง สองถึงสี่ องศา
ส่วนภาคใต้ไม่ต้องพูดถึงตอนนี้ฝนตกแล้วจะตกมากขึ้นอีกต่างหาก โอเค

ก็เป็นเรื่องของอากาศนะตอนนี้นะ

บอกว่าลูกจะอยู่กับแม่ตลอดไปนะครับ
แล้วก็ครอบครัวนะได้ประคองกล่องโฟมนะครับ

คือทางคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวนะครับ

เพื่อที่จะรับอวัยวะของน้องเมย์คืนนะครับ
โดยทั้งหมดถูกบรรจุอยู่ในกล่องโฟม

เมื่อเวลาประมาณสักเที่ยงที่ผ่านมาของวันนี้

ว่าพ่อแม่และพี่สาวของน้องเมย์
นักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่งซึ่งเสียชีวิต

ได้มีการเดินทางเข้าไปรับมอบอวัยวะนะครับ
ประกอบด้วยสมองหัวใจรวมถึงกระเพาะอาหาร
ที่แพทย์เก็บเอาไว้จากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
เพื่อนำไปตรวจพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทั้งนี้นะครับบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าสุดบรรยายนะครับ
โดยพ่อของนายพักกระพงศ์หรือว่าน้องเมย์นะยืนยันนะครับบอกว่า
ยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตอยู่นะครับ
พร้อมระบุ เดี๋ยวแป๊บนึงลูกป้าป้า นี่ตัวอะไร
ป้า ซึ่งทางตำรวจเองก็มีการระบุนะครับว่า จะโทษนะฮะทางคุณพ่อนะครับบอกว่าจะสู้ต่อไปนะครับแต่จะทำยังไงก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันขณะที่คุณแม่นะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ย หนูเก่งแล้วนะฮะทำเต็มที่แล้วและลูกเนี่ยจะอยู่กับแม่ตลอดไปนะครับส่วนผู้สื่อข่าวนะครับได้มีการป้าอ่านข่าวก่อนลูกมาที่ รายงานเพิ่มเติมนะครับว่าสำหรับการรับอวัยวะดังกล่าวนั้นอวัยวะดังกล่าวเนี่ยถูกบรรจุในกล่องโฟมสีขาวนะฮะปิดซีลฝาเป็นอย่างดีนะครับจำนวนสองกล่องด้วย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

ต้องทำโดยพยาธิแพทย์และนิติเวศนะควบคู่กันไปนะครับ

ไปถ้าไม่งั้นป๊าป๊าจะพามายูไปหาหมอพรทิพย์นะ

พรทิพย์บอกว่ากระบวนการเนี่ยที่มีการผ่าพิสูจน์น้องเมย์แบบพยาธิเท่านั้นนะฮะ

แล้วก็การตัดอวัยวะนำไปแช่ฟอร์มาลีน

โดยไม่ได้แจ้งญาติถึงขั้นตอนต่าง
ส่วนการผ่าแบบนิติเวศเป็นการนำชิ้นส่วนที่ต้องการผ่าตัด
เพื่อหาสาเหตุการตายนะครับออกจากร่างกาย
ต้องมีการแจ้งญาติด้วยวาจา
เพราะถือว่าเป็นวัตถุพยาน
หลังผ่าเสร็จจะต้องมีการนำชิ้นส่วนกลับไปใส่ในร่างกาย

คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกอีกบอกว่า

แต่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตว่าเสียชีวิตที่ใด

ทั้งนี้เชื่อว่าปัญหาดังกล่าว
เกิดขึ้นจากการสื่อสารไม่ตรงกันระหว่างแพทย์ที่ผ่าพิสูจน์กับญาติ
ดังนั้นจึงอยากให้แพทย์ออกมาชี้แจงเพื่อให้สังคมสบายใจ
คลิปที่แบบว่าก่อนที่เขาเสียชีวิต

คลิปเนี่ยก่อนที่น้องเขาตายตอนกี่โมงกี่โมง
เขามีการเข้าออกเข้าออกสถานพยาบาลสองรอบนะ
หมายถึงเขาป่วยเหรอหรืออะไรก็ไม่รู้
รอบที่สามเนี่ยคือหรือรอบที่สามเนี่ย
เนาะก็คือออกเลยก็คือเป็นศพออกมาเลย
เขาก็เลยบอกเฮ้ยคนเราเด็กอายุสิบเก้ามันมันจะไปได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ

เพราะฉะนั้นมันเป็นสังคมที่แบบว่าตอนนี้ทุกคนหาสาเหตุ
อย่างวันนี้คุณหญิงหมอพรทิพย์ก็ออกมาพูดเหมือนกันว่า
ที่จริงแล้วการผ่าพิสูจน์หนึ่งต้องแจ้งญาติให้รู้
ว่าเราจะผ่าพิสูจน์อะไรอะไรยังไง
สองคืออะไรนะฮะเมื่อเสร็จแล้วจะต้องคืนเขา
คือต้องผ่าแล้วเอาคืนกลับเข้าไปไม่ใช่เอามาแช่ไว้อย่างนี้

วันนั้นพี่เหมียวก็พูดมาหนึ่งรอบนะ
ตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา

ชนสูตรศพหลายอย่างทางนิติเวทเองก็คือ
เอาออกมาตรวจเพราะว่าเขาบอกมีปัญหากับหัวใจ
ที่ตามข่าวที่บอกว่าเสียชีวิตจากหัวใจถูกไหมคะ
เขาก็ต้องเอาส่วนประกอบข้างในออกมาแล้วก็ตรวจ

ไม่ได้เอากลับเข้าไปตั้งแต่ตอนแรกไง อืม อ่าฮะคือ

ประเด็นต่างหลายคนก็อาจจะไม่ติดใจนะ

นับจากวันที่เสียชีวิตคือเดือนตุลา

หัวใจอยู่นี่นะทำไมถึงส่งแค่ศพกลับมา

เออเขาเอาไปแอบไปชนสูตรโดยการเอาโลงเปล่าไปเผา

คือพ่อแม่เขาสงสัยไงว่าอ้าววันที่สวดเนี่ยทำไม

มีบุคคลปริศนาพยายามไป กั้นเขาไม่ไปกั้นเขาไม่ให้เขาไปถามเรื่องพวกนี้จากเพื่อนของน้องของของของลูกเขาที่เสียชีวิตเนี่ย
เขาก็เลยแบบสงสัยหลายอย่างเขาก็เลยเก็บศพลูกเข้าไปแล้วก็เอาโลงมาตั้งแล้วก็บอกว่าเผา
แต่จริงแล้วส่งไปตรวจ ไปตรวจแสดงว่าเขามีเงื่อนงำอะไรบางสิ่งบางอย่าง
คือเขาบอกว่าประเด็นที่ลูกโดนซ่องโดนซ่อมเนี่ยเขาไม่ได้ติดใจหรอกหรือประเด็นลูกที่แบบลูกเสียชีวิตโอเคเขาไม่ได้ติดใจ
เขาก็ติดนะเขาก็ติดใจนะเขาก็อยากจะรู้ว่าตกลงเสียยังไงเขาอยู่เสียเพราะอะไรเพราะทุกอย่างเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมด
เขาก็เลยสงสัยแต่ที่เขาสงสัยที่สุดคือทำไมไม่แจ้งเขาถึงแม้ว่าทางจะมีบางฝ่ายออกมาบอกว่าเป็นสิทธิ์ของแพทย์เหมือนกันที่จะเก็บเอาไว้ตรวจ
แต่ก็ผมว่ามันก็ควรจะต้องแจ้งพ่อแม่เขาหรือ เปล่า ต้อง แจ้ง
เอาศพคืนไปแต่ยังไม่บอกเอาสมองอยู่นี่นะ ไม่ใช่
เอาศพอย่างมดดำตาย สมมติเอาศพมดดำเนี่ยคืนกลับไปที่ญาติ เอาอีบ้าทำไมอย่างมดดำตาย
ใช่ไหมฮะแต่ปรากฏว่าสมองมดดำเนี่ยนะฮะถูกผ่าเก็บเอาไว้แล้วไม่บอกพ่อแม่มดดำ
ใช่สิ เออจริงมันต้องบอกพี่ มันก็คือเขาบอกว่ามันมีอะไรที่มันแปลกๆเหมือนกัน
แต่เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงไหมที่บอกเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าเขาไม่ได้เป็นญาตินักข่าว
ผมไม่รู้เหมือนกัน บางคนเขาก็บอกกันบอกว่าถ้าเลือกเนี้ยมันจะไม่ดังขึ้นมาเลย
ถ้าเขาแบบว่าไม่รู้จักหรือแบบว่าไปรู้จักกับนักข่าวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็เลยแบบ
ว่าเรื่องนี้แต่ยังไงเรื่องนี้ก็ดูตอนจบว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
เพราะนี่เอาคืนกลับไปแต่ก็ยังไม่รู้อีกว่าเปิดออกมาข้างในแล้วยังไงอีกด้วยนะ ถูกนะฮะ
เราไปอีกหนึ่งคลิปครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ลูกค้าเนี่ยปะทะคารมกับพนักงานต้อนรับของโรงแรมแห่งหนึ่ง
โดยบทสนทนาเนี่ยของการโต้เถียงเนี่ยไปในธรรมนองที่ว่าทำไมพนักงานขึ้นเสียงกับลูกค้า
ที่ฝ่ายพนักงานจะบอกว่าลูกค้าก็เป็นฝ่ายขึ้นเสียงใส่ตนเองก่อน
ยังบอกว่าลูกค้าหน้าไม่เหมือนแม่หนูนี่ค่ะ

อะไรนะคะ ไม่พูดใหม่อะคะ เมื่อกี้ยังพูดพูดอะไรอยู่เลย พูดอยู่เลย จะเอาอะไรอีกคะ

ค่ะ กลัวอะไรอะคะ กลัวอะไรคะ จดมาค่ะ นี่เลยอะค่ะพี่

ขึ้นเสียงตรงไหนคะ ที่แรกพูด เกิดหนูไม่
ดี พูด ดีแล้ว ค่ะ พูด หนูก็ทำตามหนู ก็ผิด ระเบียบ
ดีแล้วค่ะ แล้ว ถาม อ๋อแล้ว ตัวเองพูดดีเหรอคะขึ้นเสียงพูดดีเหรอคะในสายใคร ใครพูดก่อนอะใครพูดก่อนล่ะ คะ ใครพูด ก่อน อ้าว อ๋อนี่ก็ไม่เหมือนแม่เหมือนกันค่ะ คำว่า ตะโกน ตะคอกนี่มันพูด ดีเหรอคะก็ไกลพูด กับหนูดีเหรอคะ ก็ ขึ้นเสียงก่อนหนูก็ต้องขึ้นเสียงตอบ สิคะ หน้าไกลไม่เหมือนแม่หนูอะค่ะ

ค่ะ เอาเบอร์จี ดีค่ะคุยกันดี

ช่วงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นของค่ำ

ถึงคนที่ถ่ายคลิปเมื่อกี้น่าจะเป็นไกด์

ก็โทรบอกให้น้องสาวที่อาศัยอยู่ที่พัทยาเนี่ย
ให้เอากระเป๋าเสื้อผ้าเครื่องใช้มาให้ที่โรงแรม

ขกก็เดินลงมาที่ข้างล่างอันนี้คือโอเค

ตอนนั้นพนักงานในคลิปเนี่ยกำลังรับกรุ๊ป
ตนกับน้องสาวก็ไม่สนใจอะไรเดินขึ้นห้องมาด้วยกัน

ก็มีโทรศัพท์จากพนักงานโทรมาในห้องบอกว่า

ตนก็เลยตอบไปว่าไม่ได้มานอน

พนักงานคงจะบอกว่าเฮ้ยมันผลประโยชน์ของโรงแรม

หลังจากนั้นตนกับน้องสาวก็ออกไปทานข้าว
จังหวะที่กำลังจะเดินผ่านล็อบบี้
ได้ยินพนักงานไปเล่าให้เพื่อนอีกคนนึงฟังด้วยน้ำเสียงที่ดังมาก
ตนจึงเดินไปถามเลยว่าพูดอะไรกัน
คือลูกค้าเดินไปถามว่าพูดอะไรกัน
จนกระทั่งก็เกิดเหตุการณ์ในคลิป
พูดเหมือนกับว่าคุณเนี่ยเป็นพนักงานคนนั้น
ที่ไปนั่งเขาเล่าให้ฟังไปแล้วไปยืนอยู่ตรงนั้นด้วยนะเนี่ย

คุณไปอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเหรอคุณคุณเล่าได้รู้เรื่อง
เลี้ยงลูกไปเลี้ยงหมาอยู่

จนกระทั่งวันที่ต้องเช็คเอาท์
ก็พบพนักงานคู่กรณีอีกแล้ว

แล้วยังแบบพนักงานก็มองตนด้วยน้ำสีหน้าที่ไม่ค่อยดี

มีอะไรคะ มองทำไม จริงน่าจะจบกันได้ เออเอาเข้า

อุ๊ยคุณใช้คำว่าคนเนี่ยขอให้ให้มันสั้นนะ
มองคน จนกลายเป็นการโต้เถียงกันอีกรอบนึง
ในที่สุดก็แยกย้ายกันไปตนจึงตัดสินใจนำคลิปไปโพสต์ในโลกออนไลน์
ล่าสุดทางโรงแรมก็ติดต่อกลับมาแล้ว
ให้พนักงานคนดังกล่าวออกจากงานแล้วนะฮะ

เพราะพี่หน้าไม่ได้เหมือนแม่หนูนี่

ไม่แต่เขาไม่ได้ว่าอะไรแบบไม่รู้ว่า
ไม่หรอกแต่อันนี้คือต้องบอกอย่างหนึ่งนะอันนี้ผม
ผมเข้าใจทั้งสองฝ่าย เข้าใจทั้งสองฝ่าย เออ
แต่มุมหนึ่งในมุมของพนักงานเองนะฮะ
คือ หนึ่ง เขาก็ปฏิบัติตามหน้าที่เขา

แต่ที่แน่เขาต้องรู้อย่างหนึ่งว่านี่คืองานบริการ บริการ

คนเดินมาโอ้โหอ่านข่าวอะไรกันวะอ่านไม่ได้เรื่องเลย

เป็นอาชีพของเราต่างคนต่างมีอาชีพของตัวเอง

เขาก็พูดอย่างเหมือนกันว่าก่อนที่เขาจะอัดคลิปมา

แล้วคำหยาบที่เราได้ยินน้องได้ยินรอปภได้ยินคนที่โรงแรมได้ยินเนี่ย

บอกไกด์หน้าไม่เหมือนแม่

จบเอกการท่องเที่ยวหรือจบเอกอะไรมา

ก็เล่าให้ฟังเวลาอ่านข่าวเดี๋ยวจะใช้อ่านข่าวแบบ

คนไทยด้วยกันจะไปโกรธจะไปเคืองจะไปทะเลาะอะไรกัน
บางทีฟังเขาพูดเราก็เงียบกันไปดีกว่า
จะได้ไม่ต้องมีปัญหายืดยาวมาขนาดนี้
มายูเข้ามานั่งไหมลูก มายู นั่งก่อน ไม่ไม่ เข้ามานั่งไหม เข้า มาไหม
มานี่เร็วมา มาหาป๊าป๊ามา ไหมคะมาไหมคะ ไม่ได้ไม่

โอเคโอเค เขาบอก
มาอีกแล้วเนี่ย ล่าสุดงูเหลือมยักษ์ห้าเมตรหากินหนูนา เดี๋ยวเข้ามาเล่าให้ฟังฮะ ทำไมเจองูก็ต้องเป็นข่าวด้วย ตัว โอเค มาดูหนูยิ้มให้กล้อง มาอยู่

คือเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีฮะ

ถึงกับทิ้งเคียววิ่งหน้าตั้งเลยคุณ
คุณดูเอาเองแล้วกันนะ
เมื่อไปคว้าเอางูเหลือมที่มันนอนหลบอยู่

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเอางูเหลือมานอนหลบแดดอยู่ในนาข้าวไงคุณ
ไม่ใช่ตัวเล็กห้าเมตรมายูเห็นงูไหมลูก

ไม่กลัวมายูไม่กลัวงูไม่กลัวตุ๊กแกเลยเหรอลูก

มายูชอบดูงูอย่างเงี้ย ไปดูงูกับ ดูอะไร

ไปป๊าป๊าไปดู พาป๊าไปดูงู

ที่ทุ่งนางหลังบ้านเล็กที่นะห้าสิบหมู่สามว่ะ
ก็ตำบลนาดีเนี่ยมีผู้ชำนาญการในการจับงูออกไปตรวจสอบพบชาว
จำนวนมากเนี่ยกำลังยืนมุงดู
และแน่นอนทุกคนถือโทรศัพท์
แล้วก็ ถ่ายรูป งูกันอยู่ ถ่าย รูป

ยาวเกือบห้าเมตร

จะมีเลขขึ้นที่ทูปค่ะจริงเหรอ?

เจอที่บ้านเลขที่ห้าสิบหมู่สาม

เล่าด้วยสีหน้าตื่นตกใจว่า
ตนเองเนี่ยก็มารับจ้างเกี่ยวข้าวนั่นแหละ

เท้าก็ไปเตะถูกวัตถุเนี่ย

ตนเองเนี่ยก็จึงได้ใช้มือจับไปปรากฏว่า นึกว่าเป็นขอนไม้มันไม่ใช่ขอนไม้แล้วสิ

ด้วยความกลัวและตกใจก็ทิ้งเขียว
กี่ยวย่าวิ่งออกมาจากเจ้าของที่นาเลยล่ะแล้ว

เจ้าหน้าที่คาดว่างูเหลือมเนี่ยมันน่าจะออกมาหากินหนูนา
เพราะหนูนามักจะออกมากินเมล็ดข้าวที่หล่นจากการเก็บเกี่ยว
พอดีมีคนไปเกี่ยวข้าวมาพบ
ถูกจับเจ้าหน้าที่ก็เลยแบบว่าโอ้โหดูงูกันใหญ่
ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ได้อะไรเด็ดกันมาบ้าง

ที่บ้านพี่ก็มีตั้งหลายตัว มาเรื่องนี้

นี่ตัวอะไรคืออะไร ไม่ใช่ลูกมันคือสก๊อตเทปลูก ไหนมีตัวอะไรด้วย

เวลาแบบจะจัดฉากจัดอะไรอย่างนี้นะลูกนะ

โอ้โหเด็กน้อยอยู่

เตรียมขายรถยนต์บินได้คันแรกของโลก ใน มันบินยังไง รถเนาะ

นอกจากฮือฮานะครับกับนวัตกรรมยานยนต์สุดล้ำแล้วนะครับ

หลังจากที่เคยเห็นภาพยนตร์วิทยาศาสตร์
ไซไฟเนี่ยนะฮะมียานพาหนะทันสมัย

ผลิตรถยนต์ชื่อดังระดับโลกนะครับได้เข้าซื้อบริษัทเทอราฟูเกียนะครับผู้ผลิตรถยนต์บินได้ในสหรัฐอเมริกาทำให้วอลโว่เนี่ยนะครับกลายเป็นผู้ครอบครอง

พันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
ถูกออกแบบให้ขับเคลื่อนด้วยพลังงาน
ไฮบริดนะฮะอาศัยมอเตอร์ไฟฟ้า

ข้างละสามร้อยแรงม้านะครับ

ระยะทางเนี่ยนะครับหกร้อยสี่สิบสี่กิโลเมตร

ฉบเฉียวเล้าใจเนี่ยมีทั้งรูปลักษณ์แล้วก็ความสามารถ

รถรุ่นนี้จะเป็นวิธีการแก้ปัญหา
การเคลื่อนที่ไปมาได้อย่างดี

รถไม่ติดแล้วไปวิ่งอยู่ข้างวงกันเต็มเลย
บนอากาศ นั่นดิมันก็ต้องไปมีระบบอีก
ดังนั้นใครที่จะไปขับรถอันนี้ที่บินได้

ราคาเราอาจจะเอื้อมไม่ถึงเหมือนกันไหม กว่าเราจะได้ขับได้อีกสักสิบปีไหมเธอ
หนุ่มคงซื้อได้ปีละสิบคันน่ะ พี่หนึ่งอาจจะได้อยู่ อยากจะได้อยู่เนี่ย

คนที่จะขับได้ก็ต้องเป็นคนที่ฝึกบินแล้วเหมือนกันถูกไหม

เขาถึงบอกว่าอีกหน่อยอาชีพที่จะขาดแคลนสุดคือ

มันขาดแค่ทุกวันนี้สายการบินเยอะอยู่แล้ว

หลายคนพอเวลาเห็นอะไรที่

ชอบดึงชอบสอยอะไรพวกนี้กลับบ้านเนี่ยนะคะ

ผู้สื่อข่าวก็ได้รับแจ้งจากนายสมมิตรพุทธิชัย
เป็นกำนันตะบนนางพญาอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิษฐ์
หลังจากที่มีการค้นพบต้นเมเปิ้ลที่บริเวณบ้านผาตืม
อำเภอเมืองจังหวัดแพร่กว่า ยี่สิบ ต้น
ซึ่งเป็นต้นเมเปิ้ลที่พบได้ยาก
ไม่กี่ที่ในประเทศไทยเองนะคะมีแค่สองสายพันธุ์
คือเมเปิ้ลห้าแฉกแล้วก็เมเปิ้ลสามแฉก
หลังจากที่ข่าวการค้นพบออกไปปุ๊บ
ตามนั้นค่ะพี่คนไปเที่ยวกันเลยเต็มที่เลยนะคะ
ก็ใช้เส้นทางถนนออกจากตัวเมืองแพร่ไป สี่สิบ กิโลเมตร
ไปถึงที่ที่พบต้นเมเปิ้ลอยู่ในพื้นที่จังหวัดแพร่
เพราะว่าสองจุดนี้เป็นรอยต่อของสองจังหวัดก็คือหรือว่าภูพญาพ่อ
กำนันตำบลนางพญาก็บอกว่าแต่ตอนนี้น่าเสียดายมาก

นับว่าเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องจริงคุณผู้ชม

เย็นแล้วแล้วช่วงนี้อากาศเขาก็แบบค่อนข้างเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
ขับไปทางแพร่มันจะมีต้นแบบ
ปกติเราต้องไปดูเกาหลงเกาหลีเนาะ

มันมีแค่ช่วงถึง๑๑๕ธันวาคมเองนะคะ
คือช่วงนี้เราก็สามารถที่จะไปชมได้

ดึงคนอื่นที่ไปมันก็ไม่ได้ดูไง

ยกทัพสินค้ามหากรรมเครื่องทำ
น้ำร้อนน้ำอุ่นอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน
และการบริการแบบครบวงจร
มาเอาใจผู้บริโภคให้ได้ช็อปสุดคุ้ม

ลดราคาสูงสุดกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์

อีก สองร้อย บาทนะครับ เมื่อช็อปครบ
คือเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะครับ

เอาใช่ไหมฮะ ใช่ไหมครับ มีอีกนะ คุณมดดำฮะ ต้อง
คุณคุณนะฮะคุณอีกสักหน่อยนะครับ

พิเศษครับสำหรับสมาชิกโฮมการ์ด

เมื่อสะสมยอดซื้อสองแสนบาท
ขึ้นไปเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะพรุ่งนี้วัน

และรับสุดคุ้มจากบัตรเครดิตชั้นนำ

เมื่อโฮมโปรร่วมกับดอยตุงดอยคำและจันกับผัก
นำผลิตภัณฑ์มาจัดจำหน่ายภายในงาน
ให้ได้สุกเต็มตลอดสิบวัน
โปรเอ็กซ์โปสามารถนำใบเสร็จรับเงินมาลด

ดีงามมาก เดี๋ยวช่วงหน้าวันนี้

เดี๋ยวฉันจะโทรเอง ลูกสาวลูกสาวอดีตลูกสาว เพราะพี่รู้จักกัน

คุณจัดเรื่องบอลลูนก่อนเลยผมอยากรู้เรื่องอื่นไม่เอาแล้ว

เมื่อวานนี้คุณแอฟก็ออกมาพูดอยู่แล้วว่าแม้กระทั่งจะกลับมาก็คงกลับมาไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะแยกกันอยู่มาเป็นปี
เมื่อวานเป็นการตอบคำถามที่คุณคุณแอฟเนี่ยตอบเคลียร์สุด
เมื่อวานนี้ตนเองก็พร้อมจะหย่าคุณสงการแล้วก็ยืนยันสถานะของการแยกกันอยู่
แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ไม่มีวันเหมือนเดิมนั่นคือแอปทักษะออนบอก
แล้วก็เป็นการโหมกระหน่ำนะครับให้ข่าวของสงการแอปลุกโชนขึ้นมาอีกละลอกหนึ่ง
จนทำให้มีคนเนี่ยไปจับผิดถ้าสมมติมีใครมีโอกาสไปเที่ยวโมนาซ่าของคุณสงการ
ก็จะมีสิงโตขาวไงเธอ ไม่รู้เรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่ง

มายูพาพ่อออกไปเดินเล่นข้างนอกไปลุกตรงฟุตบาท
เรื่องนี้หนุ่มไม่ยุ่งเรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่ง
จนทำให้มีหลายคนสงสัยว่าเรื่องนี้ เออ อยากเอาไปเที่ยว

เดี๋ยวเนี่ยจะเสร็จแล้วลูกมานั่งฟังเรื่องเรื่องเรื่องนี้ก่อนลูก
พี่พี่ดำเขาชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านมา เร็วลูก

ฮะ ไปเที่ยวไหน มิวจะไปเที่ยวไหน

ฮะ หนูจะไปโบนันซ่าเหรอลูก
เออไปไหมคะไปดูสิงโตกันดีกว่า
ถามที่นักข่าวถามเมื่อวานนี้ว่าเกี่ยวกับเรื่องมือที่สามหรือเปล่า
เฉพาะมีภาพมือปริศนาขนาดอุ้มสิงโต

ก็ลุกลามเมื่อมีคนจับผิดว่าภาพสิงโตที่สงการลงในไอจี
เฮ้ย เป็นลูกสิงโตตัวเดียวกับที่บอลลูน ที่สำคัญ
เล็บมันเหมือนกันเลยเหรอ ท่ามันเดียวกันหรือเปล่า
ไม่เล็บเนี่ยคุณดูดิเขาวงมาให้ดูคุณไม่เห็นเหรอ ไม่เขาลงในเวลาใกล้ๆกันหรือเปล่า เออว่ะ

หมายถึงใครลงบอลลูนลงหรือคุณสงกรานลง

ก็นั่นก็นั่นก็เป็นลายไง เล็บมัน
มือปริศนานั้นคล้ายกับเล็บมือของบอลลูน
นอกจากนี้บอลลูนเนี่ยเหมือนกับลงภาพรัว
ลงภาพแบบรัวพร้อมกับเช็คอินที่เขาใหญ่ด้วยนะ
รวมถึงภาพเซ็กซี่นั่งซาวหน้าลงสระว่ายน้ำที่ชาโตเดอร์เขาใหญ่
จนกลายเป็นที่แบบเฮ้ยอะไรกันแน่
มีคนเข้ามาทักทวงว่าสีเล็บมือปริศนากับสีเล็บมือของบอลลูนนั้น
ไม่เหมือนกันเพราะสีเล็บมือปริศนาเป็นการทำสีดำลายขาว
แต่ของบอลลูนั้นน่ะถ้าดูดี

นึกออกไหมและยังมีการคาดว่าภาพที่บอลลูนลงอะ
อาจจะเป็นภาพที่นางไปพักผ่อนที่เขาใหญ่
ไม่ได้เป็นอย่างที่หลายคนคาดว่าเอาอย่างนี้ฉันจะโทร

เรื่องนี้หนุ่มไม่อยากยุ่งเดี๋ยวหนุ่มจะเห่าอีก

ขอดูอีกทีด้วย คุณดูใหม่
แต่จริงถ้าคุณสงกรานเขาจะลงรูปแล้วมีคนมีรูปมือผู้หญิงด้วย
ก็ต้องเป็นใครสักคนที่อยู่ที่บ้านเขาเปล่า

ก่อนที่เป็นที่มือคุณแม่ดูสิงโตกับตัวเดียวกันหรือเปล่า

ตัวเดียวกันมีปานที่ข้างแก้ม
ไม่ใช่มันออกมาเป็นมันออกมามันออกมาหลายตัวเธอ

ตรงนี้ตรงตาใต้ตาข้างซ้ายมันดำเหมือนกันนะ

หรือว่าพูดถึงใครอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

ถ้าสมมุติมันอยู่ใกล้เคียงกัน วันไม่เท่ากัน วันไม่เท่ากัน
ก็ไม่ใช่ ห่างเยอะไหมล่ะ แต่บางคนเราก็ไม่ลงเท่ากันที่คุณแม่ลงภาพคู่กับน้องพลอยยังไม่ลงเท่ากัน อีบ้าไม่ได้ลง
แล้วเลิกลงแล้ว โอ้คุณเอารูปพอยต์สมัยก่อนมาลงจะมาลงเลย ไม่ใช่ก็ดูง่ายๆว่าตอน
ที่คนเราอะเวลามันไปอุ้มสัตว์น่ารักเนี่ยมันก็จะ เออ ใครลงก่อนลงหลังล่ะ อยากลงไงแม่ ตอนนี้ใครลงก่อนลงหลังก็กลายเป็นแบบนี้เนาะ ก็ไปเช็คในไอ
จีดีว่าใครลงก่อนลงหลังเป็นไปได้ว่า
สงการก็มีโอกาสเล่น ทุกคนก็ไปอุ้มหมดใช่ไหมเออนั่นน่ะสิ
รู้เรื่องนี้ผมเรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่ง เอาเอาไป

แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้รายการงดหนึ่งวัน

หน้าน้อง นุ่ม โอเค แล้ว

วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ